พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะมีครอบครัวหนึ่งนะคะ
ก็สามีภรรยาลูกชายอายุสิบสองเขาก็เพิ่งกลับมาจากเที่ยว
ญาติพี่น้องบอกว่าครอบครัวนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่เคยได้ยินเขาทะเลาะกัน
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสามียิงภรรยาแล้วเอาปืนเจาะหัวยิงหัวตัวเองค่ะ
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาลูกเลยนะคะ
เสียชีวิตทั้งคู่ เกิดอะไรขึ้นคะ สาเหตุมันคืออะไรเนี่ยค่ะ
ตำรวจภูทรบังปะอินค่ะไปตรวจสอบบ้านหลังนี้เขาเปิดเป็นธุรกิจรับซื้อของเก่าอยู่ริมถนนเลยนะคะ
รอยเลือดเต็มเลยตั้งแต่โถงกลางบ้านหยดเป็นทางไปจนถึงห้องนอน
บนเตียงนอนรอยเลือดเยอะมากค่ะมีปืนลูกโม่จุดสามแปดหนึ่งกระบอก
ในห้องมีเตียงเล็กของลูกชายแต่เตียงเล็กของลูกชายเนี่ยไม่ได้มีร่องรอยอะไร
อืมโรงพยาบาลราชธานีบอกว่าเสียชีวิตทั้งคู่เลยนะคะ
คือเขานำส่งโรงพยาบาลแล้วเสียชีวิตครับเสียชีวิตทั้งคู่เลย
ถูกปืนยิงเข้าศีรษะก็คือตัวผู้ชายอะนะคะนายสารโรธเขียนสุวรรณอายุสามสิบแปด
เป็นเจ้าของร้านขายของเก่าที่เกิดเหตุนางสาวทันทิวาจันโตอายุสามสิบสี่
ก็คือผู้เป็นภรรยาคนนี้ก็ถูกยิงเนี่ยค่ะ คุณสุชาดาสิริ
คงทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปไปคุยกับน้าชายของผู้ตาย
นายมณัฐอายุห้าสิบสองเล่าให้ฟังว่าตอนเช้าเจ็ดโมงครึ่ง
กลับมาจากซื้อกับข้าวเห็นนายสารสผู้ตายเดินออกมาจากห้องนอน
ก็ยังทักทายกันตามปกติยังถามเลยว่ากินข้าวไหม
ผู้ตายตอบว่าไม่เป็นไรแล้วยิ้มนะคะเดินไปเคาะประตูห้องพ่อเพื่อคุยกัน
ก็ไม่ได้มีอาการเครียดอะไรเดินกลับไปห้องนอน
ซึ่งในห้องเขาก็จะนอนกันอยู่สามคนคือพ่อแม่ลูก
เข้าไปได้แค่ห้านาทีได้ยินเสียงปืนเลยปั้งปั้งสองครั้งอะค่ะ
ลูกชายวัยสิบสองวิ่งออกมาเปิดประตูแล้ววิ่งออกมาหน้าตาตกใจมาก
เรียกให้ไปดูแล้วชี้เข้าไปในห้องไม่พูดนะคือเด็กพูดไม่ออกอะ
ไม่พูดอะไรสักคำครับเรียกนายมณัฐที่เป็นน้าชายอะ
ให้เข้าไปดูในห้อง พอนายมณัฐเข้าไปถึงโอ้โหช็อกเลย
ทั้งคู่นอนจมกองเลือดอยู่บนที่นอนในมือนายสาโรธยังถือปืนอยู่เลยนะคะ
นายมณัฐก็เลยไปพยุงร่างทั้งคู่รีบนำส่งโรงพยาบาล
นายมณัฐบอกไม่รู้จริงว่าต้นสายปลายเหตุมันเกิดขึ้นได้ยังไง
ที่ผ่านมาเขาก็ไม่เคยบ่นอะไรไม่เห็นมีปัญหาอะไร
ไม่เคยบ่นเรื่องเครียดไม่เคยบ่นเรื่องเงิน
เขาก็รักกันดีไม่ทะเลาะกันด้วยทีนี้ค่ะก็สงสารแต่หลานชาย
ก็คือลูกชายของทั้งคู่อายุสิบสองเองเขาเห็นกับตา
เห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะยังไงกันต่อ
เขาก็พูดบอกว่าถ้าผมเอาตรงนี้หมดแล้วผมก็สบายแล้วผมก็ไม่มีหนี้สินแล้ว
ครับ ก็คือเอาชุดนี้เอานี้ออกไปก็คุยกันเรื่องอย่างเงี้ยครับ
ผมก็ ไม่มีนะครับก็คุยก็ออกมายิ้มเขา
ผมทำงานเขาก็ออกมานั่งยิ้มดูคนลูกน้องทำงานอยู่
ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ครับเรื่องนี้คือเขาบอกว่าหนี้สินเขาเบาไม่มีแทบจะไม่มีแล้วอะไร
เขาเคยบอกว่าเหมือนแบบผมไม่เครียดไม่เครียดนะเขาบอกไม่เครียดเรื่องเงิน
แล้วเรื่องลูกเขาล่ะ เรื่องลูกเขาก็ไม่ได้เครียดนะครับ เพราะว่าน้องเป็นเป็นเด็กในนิสัยยังไง ก็คือก็
เชื่อฟังพ่อแม่ประมาณวันที่ยี่สิบกว่านี่แหละครับ ครับ
ก็เฮฮากันอยู่ ครับตามปกติ กลับมาก็ลุยงานด้วยกันไปขนของด้วยกันอยู่ตามปกติอยู่
ไม่มีอะไรจะบอกเหตุเลย พ่อของนายสาโรธนะฮะ
คุณพ่อชื่อนายเกษมอายุหกสิบสามนะครับบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนอนอยู่อีกห้องนึง
มารู้เรื่องตอนที่มีคนเสียงดังโวยวายก็ออกมาดูพบว่าลูกชายกับลูกสะพ้าย
เสียชีวิตจมกองเลือดไปแล้ว ตอนนั้นก็พยายามช่วยกันนำส่งโรงพยาบาลกันนะฮะ
ส่วนสาเหตุเนี่ยพ่อบอกไม่รู้จริงนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาลูกชายก็เป็นคนสนุกสนานเฮฮาดี
ตัวเขานี่ในห้องนี้ก็อยู่อีกคนครับ เขาก็อยู่สามคนพ่อลูกกัน พ่อแม่ลูก เออ

สองแล้ว ลูกก็หลับ อ๋อ
ก็คือไม่น่ามีเรื่องเครียดเรื่องอะไรเนอะเป็นคนปกติ ก็ไม่ผมในใจผมไม่น่ามีเรื่องเครียดใจผมนะครับเพราะลูกผมสนุกทุกวัน
ส่วนลุงของผู้เสียชีวิตที่เป็นฝ่ายสามีคือนายสาโรธนะฮะ
ลุงบอกว่าช่วงเช้าเนี่ยยังเห็นหลานชายเนี่ยเดินออกจากห้องก็ทักทายกันตามปกติ
แล้วหลานชายกลับเข้าไปในห้องอีกครั้งหนึ่งก่อนจะมีเสียงปืนดังขึ้น
รีบวิ่งไปดูที่ห้องแต่ประตูล็อกนะครับก่อนที่ลูกของผู้ตาย จะเปิดประตูให้
ก็รีบอุ้มกันออกมานะแล้วก็เข้าไปดูในห้องก็เจอว่าทั้งสองคนเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
ปรากฏว่าเข้าไปสักห้านาทีโลกนาทีเสียงตุ๊บตุ๊บผมก็โดดวิ่งเข้าไป หมู่สามใช่ไหมหมู่สาม อ่า มันดังไหมดังไหม ดังก็คือเรารู้ว่าเป็นเสียงปืน อ่า อ่า เสียงตุ๊บตุ๊บ ผมก็โดดดังดัง รู้รู้ ผมตำรวจเก่า อ่าผมก็โดดเข้าเปิดประตูเปิดประตูมันล็อก มันล็อกลูกชายอยู่ในนั้นด้วย
พอลูกชายอยู่นั้นลูกก็เปิดประตูให้แล้วลูกก็บอก ผมก็เลยอุ้มมันไปส่งโรงพยาบาล
เมืองต้นตำรวจสันนิษฐานนะครับว่านายสาโรธฝ่ายสามีน่าจะลงมือลั่นไกล
ยิงภรรยาขณะนอนหลับบนที่นอน จากนั้นก็ลั่นไกใส่ศีรษะตัวเอง
จากการสอบปากคำญาติญาติเนี่ยให้ข้อมูลว่า
ไม่มีการทะเลาะไม่มีปากเสียงอะไรกันแต่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
นายสาโรธเขาเพิ่งไปหาหมอมานะฮะ ไป รับการรักษาแล้วก็ไปรับยาโรคซึมเศร้า
มากิน ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องอะไรยังไงหรือเปล่านะ
ที่เกิดเหตุตรงนี้ขึ้นนะครับ

ส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนก่อนนะครับ
หลังจากนั้นถึงจะให้ญาติรับมาประกอบพิธีทางศาสนากันต่อไปนะครับ